คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อดีกว่าสำหรับวินาทีที่เขาเรียกกันว่าวินาทีชีวิต
อันนี้แบบติดแซวนิดนึงนะ
วินาทีชีวิตของดีเจนุ้ยคุณผู้ชมค่ะออกงานรอบก่อนโดนพี่แอนทองประสมตบหน้าเขาให้จะเป็นยังไงไปดูคลิปค่ะ ยืนอยู่เราก็ ทุกคนรู้รู้อยู่แล้วว่าพี่แอนเล่นจริง เขายืนยืนอยู่แล้วก็ เห็นป่ะ ความเขาแสบมือเหมือนกันนะขอโทษนะลูก เสียงดังฟังชัดแบบไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนเปี้ยเขาให้นะฮะ
ดูพร้อมกันใช่ไหมดีเจนุ้ยก็มารับเป็นพิธีกรพี่แอนก็เลยสาธิตว่าเออในละครนี่นะไม่ได้มา
ตบหลอกมุมกล้องอะไรนะเพื่อให้มันสมจริงให้มันถึงบทบาทก็
ตบจริงมันไปเลยสิคะเพราะฉะนั้นบนเวทีนี่พี่แอนก็เลยสาธิตการตบจริงให้
พี่นุ้ยตอบตรงว่าเจ็บสิคะแต่ก็ต้องหัวเราะสู้ไปก่อน
ไปฟังความรู้สึกของคนโดนตบหน่อยค่ะ
เจ็บไหม ก็แดง มันก็ดังอะแล้วมันก็เพิ่งไปดูคลิปก็คือหน้าสั่นเลยอะ
ก็คือท้าทายคอลลาเจนเรามากเลยตอนนั้น
นุ้ยกับพี่แอนคือเรื่องมันจบบนเวทีเลย
แล้วก็มันเหมือนเป็นแบบโมเมนต์ที่เรารู้อยู่แล้วว่า
พี่แอนเขาปูเรื่องมาแล้วว่าเขาจะเล่นกับเราแบบไหนใช่ไหมฮะ
เราคิดในหัวอยู่แล้วว่ามันต้องมีช็อตที่ต้องตึ๊บแน่ๆอันนี้คือคิดในหัวแล้ว
ว่าอาจจะมีการระมัดระวังมากขึ้นในเรื่องแบบนี้